ท่านผู้ชมครับมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะเมื่อวานนี้ที่วัดบางค้อวัดบางค้ออยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนะฮะ
มีงานบวชของลูกชายของผู้ที่เสียชีวิต
คือเมื่อวานเนี่ยบวชลูกชายอยู่แล้วอยู่ดีคนที่เป็นพ่อนะฮะ
พ่อเนี่ยล้มหมดสติ วูบไปเลยนะครับพยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยนี่ผู้สื่อข่าวของเราหลังจากทราบข่าวทราบเหตุ
ก็เลยไปที่วัดบางค้อนะฮะตะมนต์คูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
นี่เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ของนายประเสริฐเนียมรุ่งเรืองอายุห้าสิบสี่ปี
นี่ฮะ ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า มีพิธีรดน้ำศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นี่ซึ่งวัดแห่งนี้ เมื่อวานนี้ตอนเช้า
มีพิธีบวชลูกชายของเขา จากนั้นครอบครัว จัดงานบวชเสร็จต้องจัดงานศพต่อนะฮะ ค่ะ
ผู้มาร่วมงานส่วนใหญ่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสงสารแล้วก็เห็นใจครอบครัวผู้ตายมาก
โดยเฉพาะพระลูกชาย เพิ่งบวชเสร็จเนี่ย ก็ต้องมางานศพของโยมพ่อเลย
พี่ชายของผู้ตายนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้า ทุกคนกำลังจัดเตรียมข้าวของเพื่อแห่นาค หลานชาย นะ
ก็คือลูกชายของผู้ตายส่วนตัวของนายประเสริฐเนี่ยเขาก็เดินเข้ามาในสาราวัด
แล้วอยู่เนี่ยล้มหมดสติ ต่อหน้าต่อตาคนในสารา ทุกคนก็ตกอกตกใจ
รีบเรียกลูกชายที่กำลังบวชอยู่เนี่ยให้มาดูพ่อ ก็พยายามตะโกนเรียกนะ
แต่ไงสติก็ไม่กลับคืนมานะครับก็พยายามตะโกนกันอยู่ แล้วก็แจ้งกู้ภัยกู้ภัยมาถึงก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แล้วก็พาขึ้นรถกู้ภัยไป เพื่อจะเอาไปส่งโรงพยาบาลชนรับประทาน
ตัวของพี่ชายที่เล่าให้เราฟังบอกว่าเขาไปกับน้องชายตลอดขึ้นรถกู้ภัยไป ส่วนหลานชายก็เข้าพิธีบวชต่อ
ค่ะ ทุกคนก็หวังอยู่ในใจว่า น่าจะช่วยกันได้ทัน นะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่ชายบอกว่าก็คิดอยู่ในใจว่า น้องน่าจะไปตั้งแต่ในศาลาแล้วหรือเปล่า
เพราะเรียกยังไงก็ไม่ตื่นเลย จนกระทั่งไปถึงโรงพยาบาล หมอเดินมาบอกบอกว่าน้องชายเสียชีวิตแล้ว แล้วก็เสียไปตั้งแต่ก่อนจะมาถึงโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นพี่ชายบอกตัดสินใจยังไม่บอกใคร นะฮะ ยังไม่บอกใคร เพื่อที่ให้งานบวชเนี่ยดำเนินไปต่อนะครับ จนกระทั่งช่วงเย็นหลานชายพระหลานชายบวชเสร็จเรียบร้อยห่มผ้าเหลืองเรียบร้อย ถึงเข้าไปบอกว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ ส่วนเรื่องลางบอกเหตุพี่ชายบอกว่าไม่มีนะครับแต่น้องชายเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วเคยผ่าตัดทำบายพาสเมื่อสองปีก่อน นะแล้วก็เคย
แต่ฟื้นกลับมาได้ จนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นในครั้งนี้ ตอนเช้าเขาก็ยัง ไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ย ซื้อของไป
ไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีอาการบอกเหตุอะไรทั้งนั้น แล้วอยู่ๆเขาก็เดินเดินขึ้นขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ
ส่วนพระลูกชายนะครับบอกว่าเสียใจมากนะครับ
ก็มาเสียชีวิตไปก่อนเนื่องจากตอนเกิดเหตุที่พ่อล้มฟุบลงไปเนี่ย

ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนพ่อบอกว่าอยากเห็นลูกบวชถ้าเห็นลูกบวชก็ตายตาหลับแล้ว นะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะตั้งใจจะบวชให้พ่ออยู่แล้ว
ตอนแรกจะบวชเดือนมีนาคมก็เลื่อนมาบวชเมื่อวานนี้
ตั้งใจจะบวชหนึ่งพรรษาทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ไม่คิดว่าจะเป็นการบวชในวาระสุดท้ายให้กับโยมพ่อด้วย
แรกโยมพ่อก็ล้มลงตรงนี้ครับ แต่ว่าก็ไม่ก็ ไม่คิดว่าโยมพ่อจะไป
ก็เลย ทำพิธีตามหน้าที่ให้มันเสร็จ ก็ ทำใจไปแล้วครับ
โยมพ่อได้พักสักทีโยมพ่อเหนื่อยมามากแล้ว
ส่วนแม่ของผู้ตายนะครับบอกว่ามีลูกชายสองคนนะฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาจัดงานศพให้กับลูก

ก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะจากไปนี่ฮะคุณแม่อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ
บอกว่าเสียใจมาก ที่ลูกชายยังไม่ทันได้เกาะชายผ้าเหลืองของ
หลานชายก็ต้องมาเสียชีวิตซะก่อนตอนที่ยังบวชไม่เสร็จ
ลางสังหรณ์เนี่ยแม่ของผู้ตายบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ก่อนจะไปบวชเหรนเนี่ยนะบวชหลานเนี่ยนะฮะ
กำลังอาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำมันไหลเสียงดังมากเหมือนกับมีคนเปิดน้ำทิ้งเอาไว้
แม่ก็รีบคลานไปดูเพราะว่าเดินไม่ได้ ไปถึงเปิดห้องน้ำดูไม่มีน้ำอะไรไหลนะฮะ
ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะเสียงน้ำอะไรที่ไหนมาไหลนะครับ
ไปเล่าให้กับญาติญาติฟังเขาบอกผีหลอกหรือเปล่า แต่ตอนนั้น อืม
คุณแม่บอกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก จนเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานกำลังจัดข้าวจัดของงานบวชกันอยู่
ลูกชายเดินมาบอกแม่บอกแม่ฉันปวดขาจังเลยเนี่ยขาไม่มีแรงเลยเดินไม่ไหวเลย
ยังบอกลูกอยู่ว่าเออมียาอยู่ก็ไปกินยาก่อนไหมลูก ลูกไม่ทันได้ตอบอะไรก็เดินไปต่อที่สารานะ
พอเข้าไปในสาราก็ล้มหมดสติไปเลย แม่บอกแม่ก็พยายามตะโกนเรียกลูกชายอยู่บอกลูกลูกตื่นตื่นต้องกลับมาให้ได้นะ อืม
สุดท้ายลูกเสียชีวิตนะครับ
ไม่รู้จะบอกว่าไงสุดแล้ว เอาหันไปทางนี้เอาพระพระตอนนั้นเป็นนาคเป็นล้มไปอีก
ร้องทั้งวันทั้งคืนมาแล้ว ทางครอบครัวจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพของคุณประเสริฐเนี่ย
สามคืนนะครับ ชาปนกิจศพวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
ยี่สิบเก้ามิถุนายน แสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ ค่ะ